ฉันคือสิริมงคล
สวัสดีค่ะซินแสโจ้ สวัสดีครับ ผมดรคมสัน พมิชาติกุล
หรือซินแสโจ้ เอ๊ะ หลิ อยากรู้จัง ว่าหลักในการดูดวง
ปีนักษัตรมีกี่ศาสตร์กันแน่คะ ก็จะมีทั้งหมดสามศาสตร์ด้วยกันนะครับ
หลักสากลนะครับก็จะยึดในวันที่หนึ่งมกราคมเป็นปีใหม่นะครับ
ส่วนของคนจีนก็จะยึดถือวันตรุษจีนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ของศาสตร์ไทยนั้นก็จะยึดวันที่ สิบสาม เมษายน
ถือว่าเข้าสู่ปีใหม่ของไทย แล้วอย่างนี้ปีหน้าปีนักษัตรหลิจะเป็นอย่างไรคะเนี่ย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนักษัตริย์ใดที่จะรุ่ง ปีนักษัตริย์ใดที่จะร่วง
มาฟังกันเลยครับ จัดไปเลยค่ะซินแสโจ้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ในตามหลักโหราศาสตร์จีนก็จะถือว่าเข้าสู่ปีที่สมพงษ์กับคนที่เกิดปีฉลู ปีมะเสง ปีละกา
เกื้อหนุนกับปีชวดนะครับ แล้วก็ชงกับคนที่เกิดปีมะแมนะครับ
ไม่เกื้อหนุนกับปีขาล ปีมะโรง ปีมะเมีย แล้วก็ปีจอนะครับ
ราะฉะนั้นห้าปีนี้นะครับจะทำอะไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป